ก็เป็นประเด็นจากกรณีครอบครัวหัวร้อนล่ะค่ะ

ที่ไปมีคลิปไปทะเลาะกับตำรวจไปทะเลาะกับคนนู้นคนนี้ตามจังหวัดต่างๆแม่เนี่ยชื่อว่านางหทัยรัตน์สมทวินนะคะตอนนี้ ท้องลูกชายเนี่ยครับ
เลี้ยงก็คือเป็นสามีใหม่ชื่อว่านายพยอมแสงวันทีนี้เนี่ยเวลาเราไปสัมภาษณ์ครอบครัวนี้เราจะเห็นเขาอุ้มเด็กตัวเล็กด้วย
หลายคนก็สงสัยว่าเป็นใครนะคะ
ก็เป็นลูกของนางฮาไทยรัฐ

ลูกชายอายุสิบแปดที่สัมภาษณ์กับแฟนอายุสิบหก
ที่เป็นคดีความที่ว่าทางแม่เขาแจ้งความอยู่เนี่ย
ตอนสัมภาษณ์ก็จะอุ้มเด็ก ใช่จะอุ้มเด็กอยู่ตลอด

ค่ะก็นี่ก็คือครอบครัวหัวร้อน
ทีนี้นอกเหนือจากประเด็นที่มีคลิปต่างที่ไปทะเลาะกับคนนู้นคนนี้นะคะ
ประเด็นล่าสุดที่เราตามมาตลอดเลยก็คือ
มีกรณีเด็กผู้หญิงอายุสิบหกปี
เขาเป็นแฟนกับลูกชายของครอบครัวหัวร้อน
แต่แม่ของเด็กผู้หญิงอายุสิบหกปีคนนี้บอกว่า
ลูกสาวโทรไปหาแม่ที่สุรินทร์อยากกลับบ้าน

เพราะว่าพ่อแฟนขอมีอะไรด้วย
พอแม่ของเด็กผู้หญิงไปตามที่บ้านที่นนทบุรี
ก็ถูกครอบครัวหัวร้อนเนี่ยโอ้โหด่าไล่ข่มขู่

จากประเด็นนี้ทางครอบครัวหัวร้อนเขาบอกว่า
แม่ของเด็กผู้หญิงอายุสิบหกเข้าใจผิด

เด็กสองคนเขารักกันดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
ตัวพ่อของเด็กเนี่ยก็ไม่ได้ไปขอมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไร

จะเก็บเงินแสนนึงไปเป็นสินสอด
แล้วก็ขอน้องผู้หญิงเนี่ยก็อยู่กินกันเป็นสามีภรรยา

แล้วก็คลิปที่เกิดขึ้นที่เราให้คุณผู้ชมดู
ครอบครัวหัวร้อนเขาบอกว่ามันคลิปเป็นปีแล้ว

แต่ทางแม่ของน้องผู้หญิงอายุสิบหกบอกว่า
คลิปนี้มันเพิ่งเดือนมีนาคมนี่เอง

แต่ปัญหาก็คือว่าเมื่อวานนี้
ลูกสาววัยสิบหกของคุณแม่เนี่ย
ออกมาบอกว่าแม่เข้าใจผิด
ไม่เคยถูกพ่อเลี้ยงของสามี
ไม่ใช่สามีพ่อเลี้ยงของแฟนวัยสิบแปดเนี่ยมาขอมีอะไรด้วย
น้องผู้หญิงวัยสิบหกบอกว่า
ยังไงก็ตามจะยังอยู่กับครอบครัวหัวร้อนครอบครัวนี้นะคะ

แต่ตามกฎหมายบอกว่าถ้าเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะค่ะ
ถือเป็นสิทธิ์ของแม่นะคะ
สามารถที่แม่จะพาตัวกลับไปได้

ใช่แล้วเด็กก็ไม่ยอมกลับด้วย
ทีนี้วันนี้ค่ะแม่ของน้องผู้หญิงอายุสิบหกปีก็

กับข้อมูลจากทางครอบครัวหัวร้อน

แล้วก็ได้ฟังที่ครอบครัวหัวร้อนเขาบอกไง
คุณแม่ก็เลยบอกว่าแม่ขอชี้แจงหน่อย

เราก็ถามจากคุณแม่ของน้องผู้หญิงอายุสิบหกนะคะ

ตกลงแล้วคลิปที่เราให้คุณผู้ชมดูไปบอก
โอ้โหครอบครัวหัวร้อนเขาด่าเขาโวยวายเขาขู่
ไล่แม่ออกจากบ้านเนี่ยค่ะ

แล้วที่ทางครอบครัวหัวร้อนบอกว่า
เคยคุยกับแม่แล้วว่าเดี๋ยวจะมีสินสอดแสนนึง

ไม่ค่ะไม่เคยมีการพูดคุย
แล้วก็ไม่เคยมีการมาเจอหน้ากันแบบ

คุยตกลงกันเรื่องสินสอดไม่เคยมี
ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ?

ที่เขากล่าวมาค่ะ ไปคุยถึงบ้านเขามี ยายมี ญาติมี ป้าอะไรเขาอยู่กันเต็ม บ้าน เลย ถ้า ถ้า ถ้า ความจำไม่เสื่อมเขาก็ คงจะจำได้ละฮะ เมื่อกี้ขึ้นมาบนรถเรานั่งนั่งทวนเหตุ
กันอยู่กับลูกสะพ้ายลูกสะพ้ายก็บอกว่าก็แม่ขอแม่ขอจริงนี่ไม่ใช่ไม่
ขอ วันนั้นเราไปพูดคุยมีใครบ้าง ก็มียายเขามีญาติผู้ใหญ่บ้านเขามีป้ามีมีหลายคนอะพ่อแม่เขาก็นั่งอยู่ด้วยกันหมด
แล้วก็ทางเราก็ไปกันมีผู้ใหญ่ทางเราไปกันสี่คน
แล้วก็เด็กเขาก็สองคนเป็นรวมเป็นหกคนแล้วที่ไปบ้านเขาวันนั้น
คือเขาเรียกไปแล้วก็ไปคุยกันเรื่องสินสอดเขาก็เรียกมาแสนนึงณตอนนั้นน่ะเนอะ
แล้วก็ลูกชายเราก็ได้ไปกินนอนอยู่บ้านเขาด้วย
แล้วก็ถ้าเกิดเขาไม่ยอมรับจริงเนี่ยเขาคงไล่ลูกเรามาตั้งแต่วันนั้นแล้วอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่รู้จะทำไมแต่แม่เขาไม่อยากให้อยู่เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะคลิปข่าวที่ว่า
ลูกเขยดูไม่ดีครอบครัวนี้ดูไม่ดีด้วยแล้วเขาก็เลยอาจจะรับไม่ได้ตรง
เนี่ยค่ะเราก็เปรียบเทียบให้ดูคำสัมภาษณ์ของครอบครัวหัวร้อนเมื่อวานนี้
กับคำชี้แจงของคุณแม่ของน้องผู้หญิงวัยสิบหกวันนี้ที่มาชี้แจงกับทีมข่าวของเรา
ก็ต่างกันจริงนะ ต่างกันทีนี้มันก็เลยมีประเด็นเรื่องของความสัมพันธ์ของเด็กทั้งสองคนนะคะ
ทางฝ่ายครอบครัวหัวร้อนเขาบอกว่าเขาก็คบหากันทางครอบครัวของน้องผู้หญิงก็รู้เรื่อง
เคยไปหาที่บ้านด้วยตัวแม่ของน้องผู้หญิงก็เคยทำกับข้าวให้ลูกชายเขากินซะด้วยซ้ำ
เนี่ยจริงแล้วมันยังไงคะฟังคำตอบของคุณแม่ค่ะ
ไม่เคยมีการมาคุยมาตกลงอะไรทั้งสิ้น แม่เขาแม้แต่
ก็เคยค่ะคือไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยอะ
ก็มีทำก็แม่หนูเขาก็จะทำกับข้าวให้แฟนหนูกินบ้าง
ก็บอกค่ะบอกว่าแม่ หนูจะนอนหนูจะนอนอยู่นี่นะ

พอตีสามหนูจะไปช่วยแม่ขายของที่ตลาด
แต่หนูก็ไปเที่ยวเสร็จหนูก็กลับมานอนบ้าน
บ้านแล้วหนูพอตีสามหนูก็ไปช่วยเขาขายของ
พอตีห้าหนูก็กลับมาทำกับข้าวอะไรให้น้องหนูกิน

ก็คือเรายืนยันว่าวันนั้นเรากลับบ้าน ใช่ค่ะกลับทุกรอบอะ
ก็ถ้าเกิดพอ
เวลากลับสุรินทร์ไปก็จะไม่จะได้ไม่ต้องเสียค่าโรงแรมอีกห้องหนึ่ง

หนูอะ ทางแฟนเราก็เคยไปอยู่ด้วยถูกไหม ใช่ค่ะ
ก็คือไปนอนไปมีอะไรกันอยู่ที่นู่นเลย
อันนี้ระหว่างแม่กับลูกสาววัยสิบหกเอง

มีอีกเรื่องหนึ่งครับอันนี้คือมูลเหตุสำคัญเลย
เป็นต้นเรื่องของคลิปที่ไปทวงลูกสาวแล้วก็มีการด่าทอกันเนี่ยนะครับ
แล้วก็พาลูกสาวกลับมาไม่ได้เนี่ยนะ
น้องวัยสิบหกปีลูกสาวของคุณแม่บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
วันนั้นเนี่ยโทรไปบอกแม่ว่าอยากกลับบ้านจริง
แต่เนื่องจากจับได้ว่าแฟนนุ่มกลับไปคุยกับแฟนเก่า
แต่แม่อาจจะเข้าใจผิดสื่อสารไม่ตรงกัน
แม่ก็เลยเข้าใจผิดว่า ถูกพ่อแฟนมาขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
แต่ฝั่งของแม่ของเด็กยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีการเข้าใจผิดอย่างแน่นอน

หนึ่งลูกสาวโทรมาตั้งแต่ตอนเช้าของวันที่ยี่สิบสอง
อันนี้แม่จำได้ดีเพราะมันเป็นคำที่แม่รับไม่ได้ที่สุด
คือลูกสาวบอกว่า พ่อเขาน่ะขอมีอะไรด้วย
ถ้าไม่ให้ไม่ไอ้นี่แล้วก็ไปบอกใครเขาก็จะตีจะอะไรอย่างเงี้ยจะทำร้าย
แล้วถ้ามึงหนีไปกูก็จะตามอะไรอย่างเงี้ยคือเขาพูดคำหยาบ
ครอบครัวนี้เขาจะพูดคำหยาบแล้ว แล้วพอแม่ฟังแม่ก็บอกว่าให้ถอยออกมา
ลูกสาวก็คือตกลงว่าให้เราไปรับ
ในขณะที่แม่อยู่ที่สุรินทร์แล้วลูกอยู่ที่นนทบุรี
มันเป็นไปไม่ได้ที่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเราจะไปถึง
พอตอนประมาณสิบโมงน้องโทรมาบอกว่าแม่ยังไม่ต้องมารับ
แม่เขาเคลียร์ให้แล้วแม่ของเขาก็หมายถึงแม่ผู้ชาย
ทีนี้เราเราก็เอ๊ะเคลียร์แบบนี้มันก็แม่ก็ไม่เคยเชื่อใจ
เพราะว่าในเรื่องเพศมันเป็นอะไรที่พูดยาก
แล้วพอตอนเย็น

หลานเท่ากับเป็นพี่สาวของน้องอะ เขาโทรมาบอกว่าต้องไปรับน้องออก
หรือถ้าเป็นลูกหลานของคุณอะไรอย่างนี้คุณจะทนได้ไหม
เราแม่น่ะทนแค่ถึงเช้าแม่ก็นอนไม่หลับแล้ว
แล้วแม่ก็เลย พออันนี้แม่ก็เลย
ตอนเช้าดูแลยายเสร็จ นั่งรถทัวร์จากสุรินทร์ไปกรุงเทพ
กว่าจะถึงมันก็ค่ำ
มันก็เย็น แล้วก็ไปหาก็ก่อนจะเจออีกก็มืด ครับ
แล้วก็เป็นคลิปที่ไอ้นั่นอะ
คือเขาไม่มีการลงมาแล้วก็เจรจาว่า
คือแค่พูดดีลูกจะมาหรือไม่มาแม่แม่ไม่ได้มีปัญหาตรงนั้น
แค่บอกว่าให้กลับไปกับแม่ก่อนหรือว่าอะไร
แม่บอกว่าเจตนาแม่ไม่ได้ให้แยกจากกันแต่ให้ออกจากครอบครัว
แต่ถ้ามาถึงตอนนี้แม่ก็บอกว่าต้องออกจากครอบครัวนั้นแล้วก็แยกจากกัน

เพราะว่าแฟนโทรไปแฟน แชทกับแฟนเก่าเขา
ว่าที่เขามีอะไรด้วยแต่หนูเข้าใจผิดเป็นพ่อ
ก็จริงค่ะแต่พอผ่านไป สามสี่ ชั่วโมงหนูก็โทรไปบอกใหม่ว่า
แม่หนูไม่กลับแล้วนะ หนูอยู่ที่นี่แหละไม่กลับแล้ว
เขาก็บอกว่าตอนนี้แม่กำลังขึ้นรถแล้วนะรถกำลังจะออก
พอเขามาพอที่หนูโทรไปบอกก็บอกว่าไม่ต้องออกมาแล้วไม่ต้องมารับแล้วไม่กลับแล้ว
เขาก็บอกคือตอนนี้แม่ถึงแล้วพอมาพอมาถึงที่บ้านนะคะ
ที่ว่ามาทะเลาะวิวาทกันนะคะ เขาก็มาฮัลโหลลูกอยู่ไหนแม่อยู่แม่อยู่หน้าบ้านแล้วนะ
หนูก็เลยกอดกอดแฟนหนูแล้วลงมาร้องไห้ค่ะ พอทีนี้เขาอะเป็นคนกระชากหนู
คือแม่หนูกระชากตัวหนูออกแต่ทางนี้เขาไม่ได้ กั้นอะไรเลยไม่ได้ห้ามอะไร
แต่เขาบอกว่าอย่ากระชากไปถ้าจะถ้าจะให้กลับคือบอกกันดีแล้วให้เขาเดินออกไปเอง

ชู้สาวด้วยเนี่ยนะจนเป็นชนวนเหตุให้ตอนนี้แม่ก็แจ้งความอยู่ที่สพเมืองสุรินทร์ด้วยนะครับ
แม่เข้าใจผิดส่วนนายพยอม
พ่อเลี้ยงของแฟนนุ่มก็ยืนยันว่า
ไม่เคยยุ่งกับแฟนของลูกชายตัวเองเลยเพราะว่าก็รัก
เหมือนกับลูกกับหลานอย่างมากก็ลูบหัว
ผิดกับทางฝั่งแม่เด็กนะครับแม่เด็กสาว
วัยสิบหกปีบอกว่านี่ไม่สบายใจเลย
กังวลใจมากกลัวว่าลูกสาวจะไม่ปลอดภัย

ลาก ลากจะให้กลับหนูก็เลยบอกหนูไม่กลับก็ดูแลดีค่ะเพราะว่ากระเป๋าตังค์ที่หนูที่เขาสะพายอยู่อะ

แต่เขาก็มั่นใจให้หนูถือ
คือถ้าสมมุติว่าหนูอยากกลับบ้านจริง

แต่หนูไม่ทำเพราะหนูไม่อยากกลับ

ไปเที่ยวเขาก็พาไปเที่ยว เล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้นอนโรงแร
ไม่มีถ้ามีก็จะไปเที่ยวนอกบ้านอะไรอย่างนี้มากกว่า
อันนี้เขาเป็นแฟนแฟนของลูกชายนะ

ก็จะมีครั้งล่าสุดนี่เขาเขาไม่ไป

แล้วเขาบอกเขาเคยแบบจะแขวนคออะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่าแม่เขาบังคับ

บังคับเขาจนเขาอยากจะแขวนคออะไรอย่างนี้

เขาก็โอเคดีเขาก็อยู่กับเราเขาก็แฮปปี้ดีนะ

งานบ้านเขาก็ช่วยเหลือทุกอย่างอะไรอย่างนี้

เมื่อก่อนก็เคยคิดว่า

ไลน์มาบอกโทรมาบอกว่า

แม่ก็เลิกเชื่อใจแล้วก็

ขอให้ทำเพื่อเด็กเพราะถ้าเด็กรักกันจริง
อย่าไปทำเพียงเพราะต้องการเอาชนะ ส่วนตัวเด็กสาววัยสิบหก
ก็ฝากข้อความไปบอกแม่บอกว่าขอให้สงสาร
บังคับเธอเพราะเธอเต็มใจที่จะอยู่กับแฟนนุ่ม
แต่ว่าแม่ก็ฝากข้อความกลับมาถึงลูกสาว
ที่เป็นแบบคือสุดที่รักเป็นดวงใจของแม่เหมือนกัน
ฝากบอกแม่ทางแม่ของ อย่าเห็นแก่ตัว
อย่าเอาชนะ เด็กรักกันเราก็ปล่อยให้เด็ก รักกันไป

บอกแม่ว่าหนูยังไม่อยากกลับหนูอยากอยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่หนูมีความสุขแล้ว ให้แม่สงสารหนูบ้างเถอะ สงสารยังไงอะคะ ก็คือว่าสงสารแบบอย่าบังคับหนูเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้แม่
อยากจะให้ลูกกลับมาเป็นลูกแม่เหมือนเดิม

เนี่ยค่ะ เดี๋ยวขออีกสักหนึ่งประเด็นค่ะ
เพราะว่าก็เป็นประเด็นสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
เกี่ยวกับคลิปนี้ค่ะที่ให้คุณผู้ชมได้ดูไปนะคะ
เราก็ถามคุณแม่ของน้องผู้หญิงวัยสิบหกนะคะว่า
ทำไมถึงเพิ่งจะเอาคลิปนี้มาเผยแพร่
ตัวคุณแม่เองบอกว่าคลิปนี้เกิดขึ้นเมื่อมีนาคมปีนี้นะคะ
ส่วนทางครอบครัวหัวร้อนบอกว่าคลิปนี้เกิดขึ้นโอ้ยเป็นปีแล้ว
เนี่ยค่ะลองฟังเสียงคุณแม่ดูนะคะว่าทำไมต้องเผยแพร่คลิปนี้

แต่ว่าคดีมันก็เป็นไปตามขั้นตอน
มันก็ดูช้านิดนึงแต่ว่าเราก็
ก็เลยต้องการที่จะให้สังคมรู้ว่าอีกส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้
เขาทำอะไรไว้แล้วก็ที่คนเขาไปด่าถึง
น้องผู้หญิงตอนที่ครอบครัวนี้มีข่าว
เราก็อยากจะให้รู้ว่าทางครอบครัวนี้ไม่ได้เต็มใจที่จะให้ลูกสาวไปอยู่

แม่ไม่เชื่อใจหนึ่งครอบครัวนั้นเป็นครอบครัวที่ก้าวร้าว
แม่ไม่ได้เอาจากคลิปคนอื่นหรือว่าอะไรมาตัดสิน
แม่เอาจากตัวแม่เองที่แม่ไปเจอ
คือเขาไม่มีใครที่ระงับอารมณ์หรือ หรืออะไรนะที่แบบ ควบคุมตัวเองได้อะ
เหมือนแม่เขาอะเขาจะเป็นแบบระเบิดระเบิดระเบิดอะไรที่แบบ
เหมือนสร้างให้เรื่องมันรุนแรงอะ
แล้วก็ไม่มีการห้ามทั้งครอบครัว ที่แม่ไปเจอวันนั้นคือห้าคนห้าคนนั้น

คือเอาเป็นว่า ไม่ว่าจะเกิดขึ้นตอนไหนครอบครัวหัวร้อนบอกปีก่อนปีที่แล้ว
แม่ของเด็กสิบหกบอกมีนาคม
แต่มันเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ที่ครอบครัวนี้จะไปทะเลาะวิวาททำร้ายตำรวจที่มาพตาพุธจังหวัดระยอง
ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะก็ทางคุณแม่ของน้องผู้หญิงวัยสิบหกก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานในพื้นที่ที่นนทบุรี
เป็นพื้นที่บ้านของครอบครัวหัวร้อนกรณีคลิปที่มีการไล่แม่ขู่แม่นะคะ
แล้วก็แจ้งความเรื่องของพรากผู้เยาว์เอาไว้ที่สุริ
ใช่ ซึ่งแม่บอกว่าต้องเอาคลิปมาปล่อยตอนนี้ นะคะ
เพราะว่าพอมีเหตุการณ์ที่ระยองแล้วทีนี้ลูกสาวเหมือนกับถูกเหมารวมไปด้วย
ใช่ถูกตำหนิถูกต่อว่าไปด้วยก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวหัวร้อนไปแล้ว
อยู่บ้านเขาอย่างเงี้ค่ะ ครับทีนี้คลิปวันเกิดเหตุเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
เราฟังความทั้งสองฝ่ายไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูทางญาติของเด็กสาววัยสิบหกปีนะฮะ
ของเด็กสาวคนนี้บอกว่าอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเหมือนกันนะครับ
บอกว่าตอนที่แม่เด็กไปรับลูกสาวเนี่ยจำภาพเหตุการณ์วันนั้นได้เป็นอย่างดี
เพราะว่าเห็นกับตาตัวเองว่าครอบครัวหัวร้อนทำอะไรบ้าง
ซึ่งการกระทำของพวกเขาเนี่ยสวนทางกับสิ่งที่พูดหรือว่าให้สัมภาษณ์เอาไว้
อันนี้ญาติของเด็กวัยสิบหกบอกนะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
คือตอนนั้นที่รับคือสังเกตได้ว่าคือแม่จะเข้าไปในประตูค่ะ

ช่วงจังหวะนั้นก็คือรอสักพักหนึ่งเรียกเรียกสักพักหนึ่งเลยกว่าเขาจะลงมา
พอลงมาก็คือ เด็ก ผู้ยาวเนี่ยลงมากับแฟนเขาโดยที่แฟนเขาประคองมา
ประคองมาเนี่ยแล้วตัวเด็กเนี่ยก็เหมือนก้มหน้าร้องไห้อย่างเดียวค่ะ
ไม่ยอมพูดว่าจะยังไงแม่บอกน้องกลับบ้านอะไรอย่างนี้
บอกน้องว่าแม่มารับกลับบ้านอะไรอย่างนี้นะ
แต่ทีนี้น้องก็ได้แต่ร้องไห้ก็เลยบอกแม่มารับแล้วนะจะกลับหรือไม่กลับอะไรอย่างนี้
ในช่วงจังหวะนั้นทีนี้สักพักหนึ่งทางแม่เขาก็ลงมาด้วยก็จะมีเรื่องก็ลงมาลงมา
ทีนี้ในจังหวะที่ว่าลงมาเนี่ย ก็มีประโยคนึงที่เขาพูดนั่นแหละที่ที่เราเราคิดว่า ไม่รู้ว่าเขาจำได้หรือไม่ได้
แต่เราจำได้แม่นเขาหันไปหาน้อง บอก บอกชื่อน้องแล้วก็เอ่ยชื่อน้องแล้วก็บอกว่า มึงก็รู้ใช่ไหมว่านิสัยกูเป็นไง อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเราคำว่านิสัยเราก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะโวยวายหรือทำอะไรหรือยังไงแต่เฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้มันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยแต่น้องก็ไม่พูดอะไรร้องไห้อย่างเดียวไม่กลับไม่ไม่กลับหรือว่าจะกลับอะไรอย่างนี้คือไม่ได้พูดเลยไง
จากนั้นทีเนี้ยช่วงจังหวะนั้นอะเป็นช่วงจังหวะที่น้องอะเหมือนว่าตัวตัวตัวผู้ชายแฟนเหมือนจะหลุดจากน้องอะไรนี้หรือเปล่านะช่วงจังหวะนั้นอะแม่ก็เลยจะไปดึงมือน้องมาเฮ้ยยังไงคือกลับเพราะว่าก่อนหน้านี้แม่บอกว่า ว่าน้องอะกลับได้แล้วไม่ได้บอกว่าให้เลิกกัน คือคือเรื่องความรักอะแม่ไม่ได้แม่ไม่ได้ห้ามอะไรแล้วไม่ได้บอกว่าเฮ้ยห้ามคบห้ามอะไรแต่แม่บอกว่าแต่แม่รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่บอก
พ่อขอมีอะไรด้วยถ้าเราจะคบกันก็คือกลับไปอยู่ด้วยกันที่นู่นเลยไหมไปอยู่กระท่อมไปอยู่อะไรคืออย่างน้อยคือไปให้แยกออกจากครอบครัวให้เป็นครอบครัวเดี่ยวไปเลยอะไรเงี้ย อย่างน้อยอยู่ในสายตาแม่ ด้วยความเป็นแม่แล้วลูกคนเดียวแม่ก็ห่วง ช่วงจังหวะนี้แล้วเนี้ย จากนั้นมามันเกิดการชุลมุนตรงที่ว่าน้องพอจะหลุดแม่ก็ไปดึงพอดึงปุ๊บมัน ช่วงจังหวะนั้นอะ แม่ของฝ่ายชายอะเขาผลักประตูผลักประตูเราอะอยู่ข้างนอกตรงประตูพอผลักปุ๊บช่วง
ที่เขายื้อไปยื้อไปคือน้าน้าเขาเข้าไปข้างในช่วงนั้นคือในข้างในบ้านมันจะมืดไงค่ะ เข้าไปแล้วมันก็ชุลมุนแล้วเราก็ตกใจจากนั้นเราเห็นมีด เขาถือมีดมาถือ มีด ก็ประมาณแบบฝ่ามือเขาเรียกอะไรวาค่ะเหมือนมีดสปาร์ต้าหรือมีดอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเราเราไม่เคยเห็นมีดแบบนี้อยู่แล้อืม อืมมีดยาวแค่ไหนคะพี่ อืม วแล้วก็มีบอกว่าเฮ้ยแบบไปยื่นไปหยิบไอ้นั่นซิอะไรเงี้ยมันเป็นเหล็กเหล็กก็แบบกลมๆอะค่ะ ตรงนั้นคือมันก็สลัวๆแต่เราเห็นเพราะมันมีไฟมันส่องมา อืม
จากนั้นทีนี้เราเฮ้ยถ้าไม่ดีแล้วเราก็ผลักผลักเขาไม่ให้ผลักแต่เขาอะตะโกนบอกให้น้าออกไป มึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมึงจะโดนข้อหาบุกรุกอะไรเงี้ยแต่มือนี่กั้นไว้แต่ผลักให้ออกไป ในช่วงจังหวะนั้น จะได้ยินตามคลิปเลยเราเฮ้ยถ้าก็ไม่ดีเราไปโทรศัพท์ช่วงจังหวะที่โทรศัพท์นั้นอะน้องเขาก็ถ่ายถ่ายคลิปอะอยู่ข้างนอกป้องกันไว้ว่า เฮ้ยถ้าเกิดอะไรขึ้นมา ก็ญาติของเด็กสาวคนนี้
เจอการกระทำแบบในคลิปเนี่ยอันนี้ถือว่ายิ่งรับไม่ได้ใหญ่
เพราะฉะนั้นการที่เด็กสาวคนนี้
ออกมาพูดออกมาปกป้อง
แฟนนุ่มครอบครัวของแฟนนุ่ม
ทางญาติบอกว่าอยากให้
เด็กสาววัยสิบหกปีคนนี้
นึกถึงหัวอกของคนที่เป็นแม่บ้าง

เพราะเราก็คือน้องเขาก็ยังเด็กอะ
ยังไงวุฒิภาวะของเขาก็ยังไม่พอที่จะตัดสินใจอะไรได้
ตอนนี้บอกคืออย่างเดียวคือต้องพาน้องกลับคลิปนั้น
บอกเลยว่าดูไม่กี่ครั้ง
ด้วยความสะเทือนใจเวลาดูทีไรเรานึกถึงวันนั้นทุกครั้งเลย
เราดูแค่ครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่เอาให้นักข่าวดูก็คือจะไม่ดูอีกแล้ว
เพราะว่ามันดูแล้วมันหดหูมาถึงเหตุการณ์วันนั้นคือบอกได้เลยว่ารับไม่ได้
แต่ถามว่าถ้าเขารักกันจริงวันนั้นทำไมเขาไม่ยอมปล่อยให้น้องมา
หรือน้องไม่มาเขาต้องพูดในฐานะที่เขาเป็นผู้ใหญ่
เขาควรจะพูดบอกให้เด็กไปกับแม่ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
ถ้าอยากมาเดี๋ยวแม่ไปรับอะไรอย่างนี้ก็ได้
แต่นี่คุณมาโวยวายโวยวายทำไมมันเกิดเหตุอะไรแล้ว
อย่างนี้มาบอกว่ารักกันโอเคคำว่ารักกันเราเข้าใจในวัยรุ่นการรักกัน
แต่ทีนี้ แม่ล่ะหัวอกความเป็นแม่คุณไปรับมาโดยที่คุณไม่ได้ขอแม่เขาเลย
แล้วอยู่คุณบอกว่าคุณตกลงตกลงอะไรตกลง
คุณยังไม่เคยได้คุยกับแม่ถามจริงเคยไหว้แม่หรือเปล่า
แล้วปายเคยไหว้แม่เคยเคารพแล้วแม่แม่ฝั่งชายเคยคุยกับแม่ฝั่งหญิงไหม
ถามแค่นั้นแหละอันนี้ด้วยความที่ว่าเราเราก็ไม่ได้อยู่ตลอดแต่
เรามองเห็นพฤติกรรมคือครอบครัวนี้เราเพิ่งไปเจอตอนที่ไปตามน้อง
เราไม่รู้หรอกว่านิสัยเขาเป็นยังไงแต่วันนั้นบอกเลยว่าเราไม่อยากให้น้องอยู่
หลังจากวันเกิดเหตุคุณแม่ของฝ่ายชายเนี่ยแม่แฟนก็ขอโทษแล้วไง
แม่เข้าใจผิดไปเองหรือเปล่าอันนี้อันนี้พี่ทราบตรงนี้ไหมว่ามันขอโทษแล้ว
ขอโทษเรื่องเมื่อคืนอะไรอย่างนี้
อันนี้ไม่ทราบว่าขอโทษแต่คุณเหตุการณ์วันนั้นแต่คุณวันนั้นคุณแบบถึงขั้นที่มีมีด
มีปืนมีอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่มาเช้ามาคุณขอโทษคุณไปอยู่ไหนคะ
คือคุณเมาอะไรหรือเปล่าเนี่ย คืออยู่อยู่โวยวายอยู่อยู่ก็มา ขอโทษ
คือมันง่ายขนาดนั้นเหรอถ้าวันนั้นมันเกิดทางฝ่ายเราร้อนเหมือนกัน
ไม่ได้เย็นต่างคนต่างร้อนเกิดชุลมุนฟันฆ่าอะไรอย่างนี้
แล้วมันเหตุการณ์มันจะไปยังไงต่อคะอยู่อยู่คุณมาขอโทษง่ายมาก
กับสิ่งที่คุณทำอยู่มันสะเทือนนะคะ
เนี่ยค่ะสุดท้ายญาติก็เลยบอกว่าฝากไปถึงหน่อย
ฝากไปถึงเด็กสาววัยสิบหกนะคะว่าในฐานะที่ตัวเองเป็นญาตินะ
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอะนะอยากจะให้นึกถึงแม่บ้าง
สำนึกถึงบุญคุณของแม่บ้าง แล้วก็ฝากข้อความบอกไปถึงครอบครัวหัวร้อนด้วยค่ะว่า อืม
ให้เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ด้วยค่ะ ที่เมื่อวานพ่อของเด็กผู้ชายออกมาพูดว่าเคยมีการคุยกับคุณแม่เรื่องสินสอด แล้วก็วันนี้น้องก็ยังออกมาพูดอีกว่าเคยไปที่บ้านแล้วนะ เคยไปนอนอยู่ที่บ้านตรงนี้ อ่า ลองไปดูซิว่า ไปเคยคุยตอนไหนเวลาไหน
เรื่องอะไรเอาให้มันชัดเจนเคยไปตอนไหนแม่อยู่หรือเปล่า ไปกี่ครั้ง เพราะเราไม่เคยเห็นไม่เคยรับรู้เลยว่าเขาไปเราอยากจะบอกน้องว่าคือยังไงแม่เขาก็รัก จะเดือดร้อนจะยังไงหรือเป็นยังไง
แม่เขาช่วยเหลือน้องเขาตลอดแม่เขาห่วงถึงแม้น้องจะไปอยู่กับบ้านแฟน
เขายังคิดเขาอาจจะไม่ได้พูดเป็นคนไม่ค่อยพูด
แต่เขาคิดตลอดเราสงสารทั้งแม่ทั้งยายทั้งพ่อ
ยายนี่คือเคยเห็นตั้งแต่เด็กเลยยายก็อยู่บ้านตลอด
ตรงนี้อยากให้เขาคิดถึงหัวอกความเป็นแม่อยากให้เขาคิดถึงแม่ที่เขาเลี้ยงเขาตั้งแต่เด็ก
อยากให้เขาหวนคิดถึงเวลาเขายากลำบากหรือเขาทุกข์ยังไงแม่เขาช่วยเหลือแบบไหน
ตรงนั้นค่ะการกระทำที่เขาทำวันนั้นคือ
ถ้าคุณมีจิตสำนึกพอในการเป็นผู้ปกครองในการเป็นพ่อแม่ของเด็ก
สมมุติเราเป็นลูกผู้หญิงคือคุณควรจะคิดถึงว่า
โอเคคุณไม่อยากที่จะให้คนอื่นเข้าไป มีแม่ไปคุณควรจะพูดดีไหม
ถ้าพูดเออถ้าพ่อแม่เขาไปแล้วพูดไม่ดีพูดแบบกระโชคโคกห้างพูดตวาดอะไรอย่างนี้
โอเคนั่นคุณตอบโต้มาได้แต่นี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
แต่คุณกลับทำเสียงมาใส่คือให้ช่วยนึกถึงหัวอกความเป็นแม่
เขามีลูกสาวคนเดียวเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กมาอยู่อยู่
อายุสิบห้าสิบหกคุณพรากเขาไปแล้วนี่บอกว่ารักกันดีรักกันดี
แต่จะแยกให้เขาโดยไม่เจอกันไม่อะไรเลยหรือเปล่า
เพราะว่านับตั้งแต่ที่เขาออกไปคือน้อยครั้งอะน้อยครั้งที่เขาแบบจะพูดดีอะไรอย่างนี้
เหมือนถ้าบอกว่าฝั่งผู้ชายมาเขาเรียกอะไรนะรู้จักฝั่งพ่อแม่ฝั่งผู้หญิง
บอกเลยว่าไม่เลยแทบจะไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักหน้าตาด้วย
ว่าหน้าตายังไงไปเห็นวันนั้นแหละค่ะ
ทีนี้เรามาดูความคืบหน้าเรื่องคดีความหน่อยนะครับ

คดีหลักก็คือคดีพรากผู้เยาว์ทางแม่ของเด็กสาววัยสิบหกปี
แจ้งความไว้ที่สพเมืองสุรินทร์ซึ่งเป็นบ้านเกิดนะ
ทางท่านภูมิกับการ รองภูมิกับการสพเมืองสุรินทร์นะครับ
พันตำรวจโทพัศกรโพธารามเปิดเผยว่า
ตอนนี้พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกผู้ต้องหาไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ

หากยังไม่เดินทางมาพบพนักงานสอบสวน
ก็จะออกหมายเรียกจนครบสามครั้ง
เพราะเมื่อวานทางนนทบุรีตำรวจท่านก็ให้ข้อมูล
บอกว่าที่นนทบุรีเนี่ยแค่มาลงบันทึกประจำวันว่ามันมีเหตุการณ์ในคลิป

แต่คดีพรากผู้เยาว์ด้วยอายุแบบนี้คือยังไงมันก็เป็นสิทธิ์ของแม่ฝ่ายหญิงเขา